คือท้องแก่แล้วก็คิดว่าตัวเองคงยังไม่คลอดหรอก

เข้าห้องน้ำที่ไหนได้ครับขออภัยนะครับ
หัวลูกโผล่ออกมาแล้ว
บอกเธอเธอเรียกสามีนะ
โทรหนึ่งหกหกเก้าหน่อย

และที่สำคัญนะพี่ดับเก่งมากครับ

เขตเทศบาลนครอุดรธานี
ดาบตำรวจเจริญจันรัก

อายุยี่สิบสามปีนอนพิง

คือคือพร้อมจะคลอดตลอดเวลานะ

ระหว่างจะทำคลอดก็ประสานรถกู้ชีพ
ของโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีไว้ด้วย

เป็นทารกเพศหญิงครับคุณผู้ชมครับ

ขึ้นรถกู้ชีพส่งโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี

อาจจะเป็นเพราะเหตุนี้อาจจะคลอดง่ายลูก
ลูกท้องสองค่ะท้องสองครับ
เมื่อเช้าก็เห็นภรรยาบอกปวดท้อง

ก็รู้ทันทีว่าถ้าไปโรงพยาบาลไม่ทันแน่
โทรหาหนึ่งหกหกเก้านะครับแล้วดาบเจริญเนี่ยก็มาช่วยเหลือเอาไว้ได้ทันนะครับ
ผมหายสงสัยแล้วคือท่านเป็นตำรวจจราจร
ตำรวจจราจรเนี่ยในโครงการพระราชดำริเนี่ยจะได้อบรมการทำคลอดนะฮะ
เก่งเรา เห็นแหละแบบนี้หลายครั้ง แล้ว นะฮะ ครับ ค่ะ ใช่ใช่เคย เห็น ครับอืมนะ ฮะ